ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของการเปิดฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็คาซักสถานหน่อยนะฮะ
นี่เป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินบอกว่าเข้ามาแล้วจะทำเลย
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยว
วันนี้เป็นวันแรกนะฮะของการเปิดฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวจีนและคาซักสถาน
เพื่อดึงดูดให้มาเที่ยวไทยให้มากขึ้นนี่ฮะอ่านี่คือพวงมาลัยกล้วยไม้ แล้วมีกางเกงช้างด้วยเห็นไหม ค่ะ เออ
นี่นะฮะนำมาเป็นของที่ระลึกนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกนะฮะที่วันนี้
นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน แล้วก็คณะรัฐมนตรีด้วย เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยด้วย
มาร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาจากเซี่ยงไฮ้มา ถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิ ค่ะ
ชุดแรกเลยที่มาถึงเนี่ยสามร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะฮะ มาจากที่อื่นก็อีกสามสิบห้าคนนะครับ
ตามมาตรการฟรีวีซ่าเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีการจัดแสดงละครหุ่นเล็กนะฮะ
แล้วก็รำกลองยาวนะครับเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
นี่ ท่านนายกเองก็ มาต้อนรับนะฮะ นี่เห็นไหมฮะพอนี่ไหว้สวยเหมือนเดิมนะครับ
ทั้งฮนุมานนางมัชชาก็มารอต้อนรับท่านนายกด้วยนะฮะ ตอนที่กำลังจะมาแถลงที่โพเดียม
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวด้วยนะฮะที่มานะฮะนี่คือทางคุณเศรษฐาเนี่ยนายรัฐมนตรีมั่นใจว่า
มาตรการฟรีวีซ่าในครั้งนี้จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับ
ซึ่งสัมผัสได้จากที่มี booking เพิ่มขึ้น สิบ เท่า จากนี้จะผลักดันให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าสู่เมืองรองของไทย เพื่อกระจายรายได้อย่างทั่วถึง
แล้วที่สำคัญก็คือตลอดทริปการเดินทางของนักท่องเที่ยวจะต้องมีจะต้องมีความปลอดภัยแล้วก็ความประทับใจ
เราจะมีการสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวเมืองรองมากยิ่งขึ้น เพื่อทำให้ระยะเวลาในการอยู่ในประเทศไทยยาวขึ้น มีการจับจ่ายใช้สอยเงินที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีการ ตรวจสอบอย่างดีว่าคิวที่เข้ามาตรวจคนเข้าเมืองนี้ผ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อกี้เดินมาจากที่ประตูมาถึงจุดที่รับกระเป๋ากระเป๋าใบแรกก็มาถึงแล้ว
จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการที่เราเดินทางเข้าประเทศ ลงจากเครื่องบินตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าเร็ว พร้อมที่จะเดินทางไปสู่ทุกๆที่
ขอดูภาพท่านนายกกับนักท่องเที่ยวหน่อย วันนี้มาต้อนรับกันนี่นะฮะ บรรยากาศก็ถือว่า ชื่นมื่นนะฮะสดชื่นสดใสนี่เห็นไหมฮะ
ว่าจะมีเที่ยวบินจากจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมโอ้โหดูสิคนเยอะจริงวันนี้เนี่ยฮะ
เฉลี่ย เจ็ดสิบสอง เที่ยวบินต่อวันนะครับ เป็น เก้าสิบหก เที่ยวบินต่อวัน
คาดว่าผู้โดยสารเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวจากประมาณ เก้าพัน คนเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อวันนะครับ